สำหรับในวันนี้รายการขับรถจะพาทุกๆท่านไปดูรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มีราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท
วิ่งด้วยความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ส่วนรุ่นสูงสุดที่ทำระยะทางได้ไกลถึง หนึ่งร้อยเจ็ด
กิโลเมตรนั้นมีราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
ด้วยความที่เป็นรถยนต์นำเข้าจากประเทศจีนนะครับ
ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นเฉพาะรุ่นพวงมาลัยซ้ายแต่ในอนาคต
อาจจะมีรุ่นพวงมาลัยขวาให้เราได้เลือกใช้งาน
วัสดุดูแล้วก็โอเคนะฮะ
ถือว่าทำออกมาได้พอใช้ได้เลยทีเดียวไม่ถึงกับขี้เหร่นะฮะ
ลองนั่งดู โอเคเลยเนี่ย
เนี่ยนี้เป็นกระจกเลยไม่มีขอบโลหะนะฮะเป็นกระจกทั้งผืนเลย
ผมชอบฮะดีไซน์ไฟท้ายอย่างนี้เนี่ย

ใส่กระเป๋าเอกสารใบเล็กได้นิดเดียว
และนี่ก็คือภาพรวมของเอ่อเจ้ารถไฟฟ้าจากประเทศจีนนะครับ

มีมิติตัวถังที่เล็กกว่านิดนึง
แล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยจากสี่คนลงมาเหลือแค่สองคน
ความจุของแบตเตอรี่ที่ เก้าจุดสอง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง
ระยะทางทำได้ไกลกว่าแบตใหญ่กว่าครับ
มีความจุแบตถึง สิบสี่ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง
ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท

นะครับ มีราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ให้ความรู้สึกเหมือนกันนะครับ
แล้วก็คอนโซลเป็นพลาสติก ลายไม้เทียม เล่นสีดำแดงในสไตล์สปอร์ต
ดูงานประกอบเนี่ยเวลาประกอบรถเนี่ยขอให้ดูที่ขอบเนี่ยลองกดดูนะเนี่ยถ้า
หยุมลงไปนี่แสดงว่าประกอบไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นี่ถ้ามันแน่นหนาเนี่ยดูแล้วแบบเออ แสดงว่าประกอบใช้ได้เปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะเห็น เบาะเล็กๆแบบสองที่นั่งข้างหลังอาจจะเด็กนั่งได้นะ
แต่ผมดูแล้ว ไม่น่าจะเกินแปดแสน
จุดเด่นของเขาก็คือผู้โดยสาร สี่ ที่นั่งนะครับ
ใช้ได้ครับ ช่วงล่าง แม็กเฟอร์สันด้านหน้า
เฮ้ย ดีนะ

โอ้โห นี่พวงมาลัยเจาะรูพรุนด้วยนะฮะ
โอ้โห จอมอนิเตอร์กลางนี่มันเริ่มเทิม
แล้วก็มีมาตรวัด
มิเตอร์ความเร็วกับสเกลพลังงาน
อันเล็กๆ เท่ๆ อยู่ข้างหน้า

โอ้โห นี่ทำออกมาใช้ได้เลยฮะ

พื้นที่บนศีรษะเนี่ยโอเคเลย

พอนั่งโดยสารระยะไกลได้บ้างนะครับ

บ อ่า พื้นที่มีพอสมควรเลย ไม่ถึง แปดแสนผม
ว่าขายได้นะ สำหรับเนต้าวีคันนี้มีแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่
ประมาณ สามสิบแปดจุดห้าสี่ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ
ทำระยะทางได้มากถึง สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ก็ถือ
ว่าโอเคเลยนะฮะกับรูปแบบของรถแล้วก็ ราคาที่ไม่
น่าจะเกิน แปดแสน บาทสำหรับเจ้าเนต้าวีคันนี้
เรามาถึงบูธของ เอ็ม จี นี่เลยครับ พระเอกของงานครับนี่
เอ็ม จี อี พี Station Wagon Electric ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น
รถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มีรูปแบบของรถ station wagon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

อี พี Plus ก็คือชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้งต่อการวิ่งเท่าไหร่
ผู้ชม ตัดออกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมว่า สามร้อยสี่ใช่ใช่ใช่
สิบเนี่ยสบายๆเลย ใช้คันเร่งแบบปกติไม่ต้องไปกระ ใช่
ชากกระชั้นเขามาก เขาก็จะเด้งขึ้นมาครับ ก็ อัตโนมือนะฝาท้าย
รถราคาไม่ถึงล้านคุณจะลอยไฟฟ้ามันก็โอ้โห
จะไม่ให้เขากำไรเลยก็นิดนึง ครับ
เบาะปรับได้หกสิบสี่สิบแล้วก็พับ ราบไปเลยก็ได้ ใช่
เพื่อ เพิ่มพื้นที่ ในการขนสัมภาระ อ่า ใช่ครับถูกต้องครับ
พวงมาลัยสามก้านครับแล้วก็มีมิเตอร์เป็นยังเป็นเข็มอยู่
แต่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นจอ เอ็ม ไอ ดี คือ Multi Information Display คอยแจ้งข้อมูลต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นระดับแบตเตอรี่ระยะทางในการวิ่งต่อ
แบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็จอกลาง ระบบสั่งงานด้วยสัมผัส
นะครับ แล้วก็รูปแบบของการจัดวางเนี่ยก็เออแปลกตาดี
เพราะปกติชุดแอร์เนี่ยจะจะอยู่ตรงนี้นะฮะ
จะต่อลงมาจากมอนิเตอร์กลาง แต่เขาย้ายลงมาอยู่นี
เพื่อความเท่ trim ต่างๆ ก็ใช้ วัสดุที่มีค่อนข้างมีคุณภาพอย่าง
พลาสติกเกรดดีเลยทีเดียว อันนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ
แล้วก็ปุ่มปรับไฟ
นี่คือเจ้าแมวเหมียว
ตอนนี้ เหลือเท่าไหร่ฮะ ตอนนี้เหลือ แปดแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะ โอ้โห
น้อง โคตรน่าขับเลย
เนี่ยก็ได้ระยะทางประมาณ สามร้อย กิโลเมตรแล้ว สามกิโล ใช่
นี่ฮะแมวครับ แมวแสนดีของเรา โอ้โห
พวงมาลัยสไตล์สองก้านแปลกๆ หน้าตาแปลกๆ เครื่องหมายตกใจเป็น โลโก้ของเขาครับ

น่าใช้งานมาก โดยเฉพาะภาษีใหม่ที่เปิดออกมาเมื่อวานนี้เองสดๆร้อนๆ
แสนปลายๆกับ เก้าแสนต้นๆ โอ้โห พระเจ้าช่วย
พูดกันเหลือเกินในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ครับ

นี่คือรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดของโตโยต้า
ที่จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยอีกไม่นานนับต่อจากนี้
แบตเตอรี่มีทั้ง สอง รุ่นก็คือรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้า

ชาร์จแบตหนึ่งครั้งวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
อัตราเร่งอย่างที่บอกครับ แปดจุดหก วินาที
ในการเร่งจากจุดหยุดนิ่ง ไปจนถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จุดเด่นของเขาก็คือการบริหารพลังงาน
แล้วก็ การวางมอเตอร์ค่อมกับเพลาหน้าเพลาหลัง

นี่คือรถ crossover ที่ใช้ล้อทั้ง สี่ ในการขับเคลื่อน
ระบบไฟอัตโนมัติแหมผมอยากขึ้นไปเหลือเกินแต่มันไม่ให้ขึ้นนะครับ
ราคาคาดเดาเลยครับ ไม่เกิน สอง ล้านนะครับ อยู่ที่ประมาณล้านแปดถึงหนึ่งล้านเก้าแสนบาท

แล้วก็ยังไม่ได้มีการระบุว่าจะนำเข้ามาในช่วงเวลาไหน
และนี่ก็คือรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มีราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท
ก่อนที่จะจากกันไปมีข้อคิดนะครับว่า รถยนต์พลังงานไฟฟ้านั้นสะอาดก็จริง
แต่อย่าลืมว่าพลังงานไฟฟ้าที่เราได้มาชาร์จรถยนต์พวกนี้
ยังมาจากการเผาเชื้อเพลิงฟอสซิล ซึ่งก็ยังก่อมลพิษอยู่ดีนะครับ
สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอจากลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ

วันนี้รายการขับรถขอลาทุกๆท่านไปก่อน สวัสดีครับ